ท่านผู้ชมครับมีผู้ใช้ ติ๊กต็อก คนหนึ่ง
ไปทำบุญให้อาหารปลาที่วัดชายโยที่จังหวัดอ่างทอง
ก็ไปจุดที่เป็นจุดแม่น้ำเพื่อให้อาหารปลา
แต่ไปถึงเนี่ยโอ้โห มันเจอสิ่งที่แบบไม่คาดคิดแล้วฮะ

กำลังแบบตกอกตกใจบอกเพื่อนผมจมน้ำมาเล่นน้ำด้วยกัน
แล้วหายไปเลย ซึ่งน้ำเนี่ยไหลแรงแล้วก็เชี่ยวมาก หายไปเลยเหรอคะ

คือตอนมาเห็นเนี่ยชาวบ้านกำลังวุ่นเลยฮะ ค่ะ

กางเกงขาสั้นเนี่ยเสื้อสีฟ้าฟ้าเนี่ย

แต่เมื่อวันก่อนนี่โอ้โหกระโดดแล้วเพื่อนหายไปคนหนึ่ง

ที่รอกันอยู่เนี่ยนี่คือคนที่เขาจะมาให้อาหารปลานะจะมาทำบุญ

แล้วก็เลยถ่ายคลิปลงติ๊กต๊อกเอาไว้
นี่ชาวบ้านบอกเนี่ยคุณป้าคุณพี่ต่างบอก
นี่โอ้โห จะครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยยังไม่เจอเลยเนี่ย

หลังจากนั้นตำรวจนะฮะกู้ภัยด้วยนักประดาน้ำด้วยนะฮะ

แม่น้ำเจ้าพระยาหน้าวัดชัยโยวรวิหารที่จังหวัดอ่างทองนะครับ
น้องที่หายไปชื่อน้องบิ๊กนะอายุสิบสามปีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นสิบสี่กันยายน นี่เย็นสิบสี่กันยายนนะครับ ค่ะ
มาหาเจอก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมาครับสิบห้ากันยายน
นู้นนะฮะลอยห่างจากจุดที่จมหน้าวัดชายโยไปเนี่ย
ลอยไปยี่สิบกิโลเมตร

เพราะน้ำเนี่ยไหลแรงแล้วก็เชี่ยวมากช่วงนี้ฝนเยอะ

แต่สุดท้ายอย่างน้อยก็ได้ร่างน้อง
กลับไปให้คุณพ่อคุณแม่ ในการบำเพ็ญกุศลตามศาสนา
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่วัดชัยโยนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือจุดที่น้องบิ๊กจมน้ำแล้วก็ไหลไปเลย
จนไปเจอร่าง ยี่สิบ กิโลเมตรห่างจากหน้าวัดตรงนี้นะครับ
แม่น้ำเจ้าพระยานี่ก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยนะฮะวันนี้
ท่วมตะลิ่งนะฮะไหลเชี่ยวด้วย มีเจ้าหน้าที่ของวัดนะครับ
สวองนะบอกว่าวันเกิดเหตุน้องบิ๊กเนี่ยมากับเพื่อนนะสี่ห้าคนลงมาเล่นน้ำกัน
ตอนนั้นยังเตือนเด็กอยู่เลยบอกโอ้โหน้ำมันไหลเชี่ยวมากนะ
ระวังกันหน่อย ผ่านไปแค่ครึ่งชั่วโมงมีเด็กวิ่งมาบอกบอกเพื่อนจมน้ำลุงช่วยด้วย
ก็รีบไปกัน แต่หาไม่เจอแล้วฮะไม่รู้ไหลไปถึงไหนแล้ว
เพื่อนบอกว่าบิ๊กเนี่ยถูกกระแสน้ำพัดไปกลางแม่น้ำเลยอะ
และที่บิ๊กมาเล่นน้ำกับเพื่อนเนี่ย ว่ายน้ำไม่เป็นนะฮะ

คอโอคอนคน
มันบอกว่าเพื่อนมันจมน้ำ
แล้ววิ่งมามันก็ไม่ทันแล้ว
เขาบอกไหมครับว่าเพื่อนเขาจมน้ำได้ไงครับ มันไหลมัน

มันช่วยกันดึงขึ้นแต่มันดึงไม่ดึงไม่ได้คนเดียว
ไอ้สองคนมันก็จับแขนกันมานึกว่ามันหลุด
ไอ้คนนั้นมันไหว้ไม่เป็นมันก็หลุดไป
เดี๋ยวว่าเขาเดินลงไปแล้วเหมือนกระแสน้ำ

เพราะกระแสใต้น้ำเนี่ยมันแรง
เพราะเราก็บอกมาแล้วเพราะก่อนเราอยู่เนี่ยเราก็เคย
โตยังเดินมันยังเซเลยมันเอาไม่อยู่หรอก
อ่าคือพอลงไปเล่นน้ำกันแล้วน้ำมันไหลแรงก็
จะออกกลางแม่น้ำกันก็พยายามช่วยกันดึงดึงดึงกัน
แต่น้องบิ๊กเพื่อนบอกดึงไม่ไหว
หลุดมือแล้วก็หายไปแล้วน้องบิ๊กว่ายน้ำไม่เป็นด้วยนะครับ
จะเห็นว่าเนี่ยหลังเลิกเรียนแล้วฮะ เด็กห้าคนขี่จักรยานยนต์มากันมาที่วัด
บางคนก็เดินบางคนก็ซ้อนกันมา
แล้วก็เดินเข้าไปจุดที่เป็นสาราริมน้ำ

ในภาพเนี่ยจะเห็นเพื่อนคนหนึ่งเดินนำหน้าเข้าไปทางนั้นก่อนนะครับ
ส่วนน้องบิ๊กเนี่ย จะเป็นคนที่ขี่จักรยานยนต์แล้วมีเพื่อนนั่งซ้อนท้ายเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
แล้วมีเพื่อน ขี่รถตามกันมาอีกสอง คันนะครับ แต่มี ห้าคนนะครับที่ไปเล่น
ขี่จักรยานนะฮะขี่จักรยาน
แล้วมีเพื่อนตามมาอีกก็ทั้งหมดก็ขี่จักรยานมุ่งหน้าไปยังริมตลิ่ง
แม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้าวัดแล้วครับ กล้องวงจรปิดท่าน้ำหน้าวัดเนี่ยนะฮะ

เอาไว้ได้ด้วยนะฮะ นี่น้องบิ๊กนะครับ
นี่จะมีตลิ่งแบบนี้นะฮะ จะเห็นชาวบ้านเนี่ย
ไปกันแล้วชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นไปกันแล้วเพราะเพื่อน
มาเรียกแล้วบอกช่วยด้วยช่วยด้วยเพื่อนจมน้ำ
ชาวบ้านก็ลุกกัน แล้วพอเข้าไปถึง
ริมตลิ่งก็อย่างที่เห็นแล้ว เพื่อนเพื่อนน้องบิ๊กก็
ตกอกตกใจนี่เห็นไหมฮะ บางคนก็เอาเสื้อพ่งเสื้อผ้ามาใส่
ถอดเสื้อผ้าลงไปเล่นน้ำกันแล้วบิ๊กหายไปเลย
ลอยไปกลางแม่น้ำเลย สุดท้ายเมื่อคืนเจอร่างนะฮะ

นำศพน้องบิ๊กตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสถุนาราม
หรือว่าวัดนกนะครับ บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ครอบครัวครูเพื่อนนักเรียนมาร่วมแส
ความอาลัยกัน คุณแม่บอกว่า แม่เองเนี่ยเลิกกับ สามีก็คือคุณพ่อน้องบิ๊กเนี่ย
เลิกกันไปนานแล้วตั้งแต่น้องบิ๊กยังเด็กนะซึ่งน้องบิ๊กจะอยู่กับพ่อ
แล้วก็คุณย่า แม่เองก็ไม่ได้มาเยี่ยมลูกอะไรมากนักนะ ติดตามเรื่องราวของลูก
จะได้กลับมาเจอหน้าลูก ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าการที่มาเจอลูกในครั้งนี้เนี่ย
เป็นครั้งแรกเลยนะตั้งแต่เลิกกับพ่อเลยนะ ตั้งแต่บิ๊กเด็กๆกลายเป็นว่า ค่ะ
มาเจอลูกในสภาพที่ลูกเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว ก่อนหน้านี้เคยมีหมอดูมาทัก
บอกว่าลูกเนี่ยจะเสียชีวิตจากการจมน้ำ ซึ่งไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะเป็นเรื่องจริง
เคยมีหมอดูทักแม่หนูมา ว่าบอกลูกสาวให้ระวังลูกคนโตมันน่ะ
จะเกิดอุบัติเหตุทางน้ำอาจถึงชีวิตเลยนะ
เพราะว่ามันเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วที่จะทำให้น้อง
ไม่เคยมีไม่เคยมีโอกาสทำหน้าที่แม่เขาเลย
หนูก็พยายามอยากให้เจอน้องเร็วขอโทษแม่ขอโทษ
แค่ขอโทษคำเดียว ขอโทษที่ไม่เคยมีโอกาสทำหน้าที่แม่ให้หนู
ขอโทษทุกอย่าง แล้วก็ไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้
ส่วนคุณย่าของน้องบิ๊กนะครับเลี้ยงน้องบิ๊กมาตั้งแต่เด็กนะครับ
บอกว่าบิ๊กนี่เป็นเด็กดีมาก
คือน้องบิ๊กนี่ชอบเล่นน้ำ แต่ว่ายน้ำไม่เป็นนะ
หลังจากเกิดเหตุจมน้ำก็ได้แต่ภาวนาขอให้เจอร่าง
คือในใจก็คิดว่าหลานคงไม่มีชีวิตแล้วล่ะ
ก็ไปบนกับหลวงพ่อโตเอาไว้สุดท้ายก็เจอร่างหลานจริงนะครับ
เดี๋ยวจะชาปนกิจศพวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะฮะสิบเก้ากันยายนนะครับ